เอาล่ะเขาบอกว่าที่นี่ตกใจกันทั้งพัทธลุงเลยคุณผู้ชม
นี่ฮะ รถเก๋งคันนี้นะ
มาถึงรถเขาจอดติดไฟแดงอยู่ห้าคันชนห้าคันรวดเลยปั้ง
แล้วไปอยู่ตรงนั้นพยายามเร่งเครื่องจะหนีเร่งเครื่องจะหนีตำรวจมาเขาทำยังไงไปดูครับ

เหมือนกันเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมพยายามจะเอารถเนี่ยดันดันดันดันคันอื่นไปคือจะหนีนะ

นี่แหละครับตำรวจกับชาวบ้านช่วยกันนะฮะทั้ง เคาะกระจกทั้งโบกให้หยุดทั้งทุบกระจก ทำทุกอย่างแล้วค่ะ อุ้ย ไข
ไถไปต่อด้วยนะ ไถต่อจะจะหนีอะ คนอยู่ในเหตุการณ์บอกว่ารถเก๋งคันสีขาวคันนี้นะครับ ค่ะ
เลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงแต่เลี้ยวไม่พ้นก็ไปชนรถโรงพยาบาลเขานะครับ
จากนั้นก็จอดนิ่งอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะ แต่พอตำรวจมารถเก๋งเนี่ยเหยียบคันเร่งพุ่งไปชนรถคันอื่นที่ติดไฟแดงอยู่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับจุดที่เกิดเหตุ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไประงับเหตุอย่างคุณผู้ชมเห็น
ในคลิป ขณะนี้ เหตุการณ์นี้มีรถเสียหายทั้งหมดหกคัน
ผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน ทีมข่าวได้คุยกับคนขับรถคันสีขาวนะ โอ้ แต่ อืม
ออกจากบ้านจะไปตลาดในตัวเมืองพัทธลุง

ไม่รู้ตัวว่าสวนเลนรถคันอื่นเข้าไปได้ยังไง
นี่ไงนี่ไงเขาเป็นโรคประจำตัว

ผมไม่ได้ยินนะไม่รู้เลยเลยมันมองไม่ทุกกันเลย ใช่ครับ ผมก็ยอมรับว่าผมไม่รู้สึกตัวนะครับ ไม่ได้ยินตุ้มตุ้มนั่นเลยไม่หลอดผมก็แค่นั้นนะครับ ไม่รู้ทึกตัวเลยนะ อืมอืม ไม่รู้ตัว
คุณผู้ชมว่าเขาเป็นอะไรเอามาดูตำรวจครับ
พลตำรวจตรีตานิดรามดิตท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
ไม่เคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจากการตรวจไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดครับ
แต่เมื่อสองสามวันขออภัยเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา
เขาเคยประสบอุบัติเหตุทางถนนศีรษะไปกระแทกกับพื้น

จากนั้นก็มีอาการทางสมองคล้ายโรคลมชัก

แต่ตอนที่ตำรวจเข้าไปคุมตัวเนี่ย

ขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทลุงครับ
ขณะที่ภรรยาของพี่คนนี้พี่คนขับเนี่ย
อาการชักเกร็งของสามีจะเกิดขึ้น สองสาม เดือนครั้ง สองสาม เดือนครั้ง
ที่ผ่านมาก็ไปหาหมออย่างต่อเนื่อง

เพราะก่อนเกิดเหตุสามีขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักไปพุ่งชนเสารั้วรวดหนาม
ศีรษะไปกระทบกับของแข็งอีก
ทำให้ได้รับบาดเจ็บซ้ำที่สมอง
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจก็ให้นายธรรมนูลออกจากโรงพยาบาล

เมืองต้นเข้าข่ายความผิดขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหาย
ส่วนรถทั้งหมดหกคันที่ได้รับความเสียหายนะครับ
บริษัทประกันของนายธรรมนูลเนี่ย

ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวไปเจอ

ได้แสดงตัวว่าเป็นลูกชายของนายธรรมนูล

ของสพเมืองพัทธลุงนะบอกว่า

เกี่ยวกับผู้ประสบอุบัติเหตุ

ที่โรงพยาบาลพ่อผม

ความกล้าหารของน้องที่ออกมาขอโทษแทนพ่อ

หลาย คนก็เข้าใจแล้วก็เข้ารับผิดชอบไปครับ

เป็นโรคต้องห้ามไม่ให้ทำใบขับขี่

แล้วก็มีโรคประจำตัว

รถไปชนอะไรนะแต่ว่าเขาเสียชีวิตขณะขับรถตอนนั้นเลย

ว่าจะยอมให้ไปขับรถอีกไหม

ใบขับขี่ที่เป็นใบขับขี่

อันนี้มันก็ต้องย้อนกลับมาที่ครอบครัว
ก็ต้องดูแลคนในครอบครัวให้ดีนะคะ